ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้ติดตามกันต่อเรื่องของอุบัติเหตุ

เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนที่จังหวัดสิงห์บุรีเลยนะคะ
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่คนเป็นแม่ลูกกัน

อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา

รับแจ้งเหตุรถชนกันและทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย
บนถนนสายสิงห์บุรีชัยนาฏหลักกิโลเมตรที่ เจ็ด
หมู่ที่สาม ตำบลบางกระบือนะคะ
จากการไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน
ใกล้กับโรงเรียนวัดประโชติการาม
ก็พบรถเก๋งสีเทาดำหมายเลขทะเบียน
กไก่คควายหกหนึ่งห้าศูนย์สิงห์บุรี
จอดอยู่กลางถนนสภาพรถพังยับเยินนะคะ
ฝาหลังรถเก๋งคันดังกล่าวพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ทราบชื่อคือเด็กหญิงสุพรรษาสัมเภาอายุ สิบสอง ปี
เป็นนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนที่เกิดเหตุใน
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ชนติดอยู่กับกาดเลน
สภาพรถก็พังยับเยินอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
งไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร พบผู้เสียชีวิตอีก สาม คน
ทราบชื่อคือนางหันศาสัมเภาอายุ สามสิบแปด ปี
เด็กหญิงสุวรรณาสัมเภานักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่สาม

ทั้งหมดก็เป็นแม่ลูกแล้วก็เป็นหลานนะคะ
จากการสอบสวนนายอัศวนลสันธกิจภัยบูลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งที่รอพบตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
ให้การบอกว่าขณะที่เขากำลังขับรถจะไปทำงาน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ข้ามถนนมาระยะกระชั้นชิดเบรกไม่ทัน
ทำให้ชนเข้าอย่างจังแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายอัศวนนท์ไปสอบสวน

แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนนายหนขอสงวนนามสกุลค่ะ
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า

พาครอบครัวมาทำงานที่จังหวัดสิงห์บุรีมาหลายปีแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ต้องสูญเสียภรรยาและบุตรสาวไปสองคน
อกจากนี้ยังสูญเสียหลานชายวัยกำลังน่ารักไปอีกหนึ่งคน
ซึ่งเบื้องต้นทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสิงห์บุรี
มอบเงินเยียวยาเบื้องต้นให้กับสามีผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ